มองปั๊บเนี่ยมันมองเห็นว่านี่คือมิตรภาพที่แท้จริง
พี่หลงรักฝนมานานเห็นใจพี่เธอตะวัน
น้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัย แล้วใส่พี่ใส ไม่ลองจีบแล
ถ้าสาวเทคนิคแบบนี้นะฮะ ผมต้องจีบสักคนแล้วฮะ
ขาวๆสวยๆอย่างเงี้ยสเปคน้องบีเอ็มเขาอะ
เดี๋ยวให้แม่ไปขอ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลา ร้องได้

แลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะ
ท่านั้น เธอทำให้ฉัน
ทีมลูกไม้หลากสีสามารถทำคะแนนตีเสมอทีมสลิดน้อยสามซ่าได้
ด้วยการร้องของน้องภูในยกที่แล้ว
วันนี้การแข่งขันจึงเหมือนเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ทีมไหนจะคว้าคะแนนไปครองก่อน
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กกันต่อในร้องได้ยกกำลัง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ

อกจากความสามารถในการร้องเพลงแล้วยังเป็นเด็กดีมีน้ำใจด้วย
ทำเพื่อบ้านเกิดทำเพื่อสังคมนะครับ
และทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
สูงถึงหนึ่งแสนบาท
วันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านรอพบอยู่แล้วนะครับ
พี่หอยพ่อเจมส์ภพและพี่ฝนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ รอบ

ทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนนและกรรมการมี

ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้
คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนนต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้

ถ้าย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับ
ถึงปัจจุบันนี้น้องทุกคนก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ตอนแรกนะครับน้องจะมีความเครียดนิดนึงนะครับ

เพราะว่าชินกับคุณปู่แล้วครับผมครับ

ปู่เนี่ยคุยได้เล่นได้นะลูก

อย่างนั้นเรามาพูดพร้อมกันเลยครับ
ปู่มีหลานจริงๆอยู่อะแค่สองคน
แต่ปู่มีความรู้สึกว่าวันนี้ปู่มีหลานเพิ่มอีกหกคน
ปู่อายุจะยืนต่อไปอีกหกสิบปี

ที่เรามารวมทีมกันได้เนี่ยนะอย่างทีมลูกไม้หลากสีนี้
เรามาสู้เพื่อใครเรามาทำเพื่อใครกันครับลูก
มูลนิธิบูรณพุทธครับ

พวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังและจะทำให้สุดความสามารถครับ

ตอนนี้เรามาทำเพื่อใครกันครับ
มูลนิธิวัยวัฒนา

สลิดน้อยสามซ่าค่ะ
ลูกทั้งหกคนพร้อมที่จะสู้หรือยังครับ

พร้อมแล้วเราจะได้เปิดศึกในยกที่สี่
ครับผม ครับ พี่แซคครับ ใครเอ่ยที่เป็นตัวแทนของทีมในยกที่สี่นี้ครับ

บีเอ็มและน้องออกัสนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องที่เหลือเชิญที่ห้องเด็กซ่า

ไปลูกไปเลยครับ
ที่สามยกที่สี่เริ่ม

ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ทำได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมีเพลงที่เราอยากจะร้องคู่กันไหมมีไหม

เราจะต้องฟังพลังเสียงของเด็กทั้งสองนี้ไปพร้อมๆกันในตอนนี้

มีความรู้สึกว่าทำไมเวลาที่เด็กเนี่ยประกบคู่กันเนี่ยนะครับหรือรวมทีมกันได้เนี่ย
มันยิ่งส่งพลังอะไรบางอย่างขึ้นมา
ผมชอบที่เขาเขาประสานกันมากเลยนะ

ได้ฮะเป็นแฟลตปลาทองหรือแฟลตดินแดงก็ได้
ครับผม มองปั๊บเนี่ยมันมองเห็นว่านี่คือมิตรภาพที่แท้จริง
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนอะเรามาจากคนละทิศคนละทาง
แต่เอาความสามารถมารวมกันปั๊บเนี่ย
คลื่นที่เขาส่งกระแสออกไปเนี่ยมันคือ มิตรภาพ
มาถึงการแข่งขันกันดีกว่าใครจะเป็นคนร้องก่อนคะ ผมครับ
เอ็มนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญออกัสประจำที่ครับลูก
ยกนี้หนูจะใช้เพลงอะไรมา แต๋วจ๋าครับ ว้าว

แต๋วจ๋าจากน้องบีเอ็ม แต่
พี่หลงรักแต้วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บ้างหรื

แต๋วอายก่อนนี้
พี่เคยมีน้องอยู่ไกล

แต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่

ย
พี่หลงรักแต้วมานาน เห็นใจพี่เธอตาหวาน อย่าทอ
รมานด้วยการใช้

ไม้ กลับมาเถอะนะที่รัก
อย่าช้านักสีสามเชย
แต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต่
วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัย
ใครเขาไม่ปราณีกลับ
ดคนดี พี่ยังคง
กา พี่หลงรัก

อย่าทรมานด้วยการใช้
ไหม กลับมา
เถิดนะที่รักอย่า

เห็นใจหน่อยสิ หอยจ้า
บคืนบ้านนาเถิดนาขวัญพี่
แต้วผิดพี่ให้ อภัย
ใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดี พี่
ยังต้องการ
แต๋วจ๋า

ฝนจ๋าก็มี หอยจ๋าก็มาฝนจากหอย

มันต้องบอกว่าหอยจ๋ากลับคืนบ้านนาเถอะนะหอยพี่
ไม่ได้สิ
หนูเป็นยังไงบ้างลูกออกัสแต๋วจ๋าของบีเอ็ม
ทุกเม็ดจริงๆค่ะหนูยังทำไม่ได้เลยค่ะ
ทุกหยอดคือแบบสุดยอดจริงๆค่ะ

พ่อเลยดีกว่าพ่ออยู่กับเพลงนี้มานานมาก

โอ้สนิทมาตั้งแต่เขายังเพิ่งเข้าวงการนะนะ

บีเอ็ม เพลงที่บีเอ็มร้องเมื่อกี้เนี่ย ฟังดูนะ ใส่เยอะมากเลย
สิ่งที่ บี เอ็ม พยายามที่จะเขย่าให้เป็นลูกทุ่งเนี่ย
เป็นความพยายามที่งดงามอย่างยิ่งของเด็กขนาด บี เอ็ม
แต่ล้นห้องลูก แต่เราไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เราซีเรียสนิดเดียว
บีเอ็มเข้าใจความหมายของเพลงแต๋วจ๋าไหมลูก

เพลงนี้เป็นเพลงออดอ้อนลูก
บี เอ็ม เขาหนักมาตั้งแต่หมัดแรก
ตั้งแต่แต๋วจ๋ากระชากมาเลย
แต่วจ้า เห็นใจเถิดนาแต๋ว
ของพี่
ที่หนูทำมาทั้งหมดน่ะงามแล้วลูก
แต่พอหลับตาฟังปั๊บ ไม่กลับ

มันต้องนุ่ม มันต้องหยอดหยอด

หวานด้วยด้วยสิ่งที่หนูแสดงความจริงใจ
ไม่ใช่แสดงทักษะที่แบบเก่งจนล้น

ปู่มั่นใจว่าถ้าบีเอ็มร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง
บีเอ็มจะไม่ร้องเหมือนเมื่อกี้นี้

เป้าหมายคือให้คนฟังเชื่อ
แต่จุดหมายไม่ได้อยู่ที่เทคนิคลูก
ตอนนี้หนูไปโฟกัสอยู่ที่ว่าหนูจะใส่พลังให้มันเยอะ
ให้คนเขารู้ว่ามีพลังเยอะมีเทคนิคเยอะ
จุดหมายที่แท้จริงก็คือความเชื่อเนี่ยมันเป็นรอง

หนูแค่กลับด้านว่าเอาเทคนิคให้มันนำพาไปสู่ความเชื่อเท่านั้นเองครับ
แล้วก็ไอ้คำไหนที่หนูดึงแล้วหนูไปรวบคำหลัง
หนูไปลองฟังของจริงเขาไม่ได้ร้องแบบนี้

แต๋วจ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่

ใจเถิดนาแต๋วของพี่

เนี่ยมาจับตุ๊บตุ๊บตุ๊บรวบ

ลองลองทิ้งเทคนิคให้หมดลองดูแล้วร้องตรงให้มันลงห้อง
มันจะทำให้ร้องสบายขึ้นทำให้คนฟังรู้สึกสบายด้วยไม่ได้ลุ้นตามนะครับ
พี่ชอบตอนท่อนหลังมากกว่า
อันนั้นอะ ไม่มีอะไรเลยอะ อั นนั้น น่ะเด็ ดมาก Relax เออเขาrelax relax ขึ้น ธรรมชาติใช่
พี่หลงรักฝนมานาน เห็นใจพี่เธอตาหวาน
อย่าทรมานด้วยการใช้ ไม้ หอยจะ

ไม่น่าเชื่อเลยแหม
อย่าลืมว่าสูงสุดสู่สามัญธรรมดาที่สุด
แล้วมันจะฟังแล้วดูสบาย

ทั้งสามท่านครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บีเอ็มร้องไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ตอนซ้อมก็ว่าดีแล้วตอนนี้ก็ดีกว่าตอนซ้อมอีก
นะครับ ใช่ค่ะ พี บี เอ็ม นะคะ ลูกเอื้อน ลูกหยอดครบเลยค่ะ อืม
หนักใจแทนพี่ออกัสเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับมีคะแนนเสมอกันอยู่นะครับผม
และในช่วงหน้านะครับน้องออกัสจะคว้าชัยชนะมาให้ทีมได้หรือเปล่า
ติดตามชมกันด้วยนะครับ
น้อยสู้สู้สลิดน้อยสู้สู้
น้องบีเอ็มใช้พลังเสียงที่เป็นต่อ
ร้องเพลงลูกทุ่งที่เป็นอมตะอย่างเพลงแต๋วจ๋า
ได้ดีทีเดียวช่วงหน้าถึงคิวของน้องออกัส
ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในการแข่งขันยกไหนเลย
วันนี้ออกัสจะชนะเป็นครั้งที่ห้าหรือไม่
ต้องมาชมการร้องของน้องช่วงหน้าครับ
ผมต้องจีบสักคนแล้วฮะ เฮ้ย พี่หลงรักฝนมานาน
เห็นใจพี่เธอตะวันอย่าท
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับเพลงแต๋วจ๋านะครับ

ถึงคิวของน้อง ออกัสนะครับ
เพลงนี้บอกได้เลยว่าเข้ากับบุคลิกน้อง
หน้าตาน้องแล้วก็วัยของน้องออกัสแน่นอนเลยครับผม

ไม่รู้ว่าจะคว้าชัยชนะห้ายกได้หรือเปล่า

เพลงให้น้องคอยน้ำ
แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแรง
น้องเป็นสาวแก้มแดง
พี่อยากแล
ให้น้องคอยหนา
ซาวเทคนิคตาคมพมยาว
เฮ้

ชอบ

ล้งให้น้องคอยนาน
สาวเทคนิคตาคมผมยาว
ละใสพี่บ่าวไม่มาเอาใจ

แล้วใส่พี่ใส ไม่ลองจีบ
แล สาวเทคนิคตาคมผมยาว
แล้วใสพี่บ่าวไม่มาเอาใจ

ลัยแล้วใส่พี่ใส่ ไม่
ลองจีบแล
รอให้มันนานแรง

น้องคอยนา ถ้าพี่จีบสาว

ถ้าผีจีบสาว

ลองดิ น้องนี่ยัง

ที่เทคนิค
ยงหน่อยค่ะ
น้องเป็นซาวเทคนิคตาคมพมยาว
เฮ้เฮ้

แล้วใส่พี่ใส่ไม่มาเอาใจ
น้องเป็นซาวเทคนิคตาคมพมยาว
แล้วใส่พี่ใส่ไม่มาเอาใจ
น้องเป็นซาวเทคนิคตาคมพมยาว
แล้วใส่พี่ใส่ไม่มาเอาใจ

ยาวแล้วใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจ น้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัย แล้วใส่พี่ใส ไม่ลองจีบแล
สาวเทคนิคผมยิกตาคมพี่ยังเคยชมว่างามหน้าแลสาวตาคมหัวใจยังอ่อนแอถ้าพี่รักแท้ก็ให้แม่มาดู
ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดง พี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
ถ้าพี่จีบสาวพาณิชย์แล้วพี่มีสิทธิ์ไม่เชื่อลอง
ถ้าผีจีบสาวก่อสร้างหัวใจยังว่างไม่เชื่อลองดู
น้องนี่ยังไรคู่ไม่เชื่อมาดู
จีเทคนิค ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดง พี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนาน น้องออกัสครับ

ยังไงครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ บี เอ็ม บี เอ็ม นอนพอหรือเปล่า ทำไม นี่เอางี้ขออนุญาตถามคุณยายดีกว่า คุณยาย คุณยายยิ้มออกหน้าออกตามากเลยนะ เสมือนว่า
ออกัสเนี่ยเป็นหลานแท้ๆคุณยายเลยนะ เป็นไงน้องออกัสเป็นไง ชอบมากค่ะน้อง
น้องออกัสคุณยายติดตามน้องออกัสมาตลอดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย หายใจไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องค่ะ คุณยายพูดใหม่

น่ารักไหมยาย น้องเขาน่ารักค่ะ

ตกลงไหมคะคุณแม่

เดี๋ยวให้แม่ไปขอ

เขาลงไปจีบคณะกรรมการถึงด้านล่างเลย
ไปเสิร์ฟถึงหน้าจอเลยนะฮะ เป็นยังไง โอ้ย ชอบ

ก่อนเลยก็ได้ครับ เขาไปถึงพ่อก่อนนี่

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพ่อใจเย็นครับ
อย่างนี้ลูกเขาเรียกว่ากำลังดี
เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ออกัสเขาขยับตัว
สายตาทุกคนที่อยู่ในสตูเนี่ย ตามจะตามเขา
เขาทำให้เราเชื่อว่าเฮ้ย
สาวเทคนิคมันน่ารักขนาดนี้เชียวเหรอ มัน อืม
น่ารักมากกว่าสาวเทคนิคที่หน้าบ้านปู่อีก
เก่งมากเขาเรียกว่าเก่งเกินตัว
คนอย่างนี้คือเกิดมาเป็นศิลปินไง

ถ้าสาวเทคนิคแบบนี้นะฮะแล้ว

ไอ้ที่จีบมาไม่เคยได้สักคนเลยนะ
ครับ ผมเคยจีบแต่สาวช่างกล
นานนะจะเห็นแบบคนที่มาประกวดร้องเพลงแล้วใช้เพลงแบบนี้

แล้วก็ character ของเขามาสวมแล้วก็

ครับ มาถึงอีกหนึ่งท่านครับพี่ฝนเป็นไงจ๊ะ

คือฟังแล้วเราสบายนะ
รู้สึกว่าสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมานี่เราเชื่อ
นี่ไงลูกนี่คือเป้าหมายของการร้องเพลงนะคะ
ก็เหมือนอาหารน่ะ ถ้าอาหารที่มันรสจัดมาก
คือเผ็ดคือเผ็ดมากแต่แซ่บมากเลย

ไม่ได้เยอะกินได้บ่อยครั้งไหมไม่บ่อยครั้ง
ไม่งั้นโหเข้าห้องน้ำไม่หยุดไม่หย่อนแน่
อาจจะต้องเบาเครื่องปรุงของเราหน่อย
ให้มันดูกลมกล่อมคนจะได้กินอาหารของเราได้นานๆนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการปรุงของออกัส
ออกัสปรุงได้แบบธรรมชาติกลมกล่อมทำให้เราฟังได้เรื่อย
แต่พี่ฝนจับได้ว่ามีออกัสมีผิดหน่อย มีผิดไหม มีค่ะ
ไม่ลองจิบแล อย่ารอให้มันนานแร
มีผิดแต่เขาเนียนมากเลย

การ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าของของศิลปินตัวจริงนะคะ ถูก
จะไม่ตื่นเต้นไม่ ตกใจถูกไหมเลย

เรื่อยๆต่อต่อต่อต่อไปจนเนียน
จากที่ จะต้องหักคะแนนเนี่ย
กลับกลายเป็นคะแนนว่านี่คือคะแนนไหวพลิบปฏิพันธ์
แล้วก็การเอาตัวรอดหน้าเวทีได้

ฟังออกัสร้องไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
พี่ออกัสร้องได้น่ารักแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะพี่แซค อ่า

ทีเนี้ยหนักใจแทน บี เอ็ม ของเราจริงๆเลย

มารอรุ้นกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
ถ้าในยกนี้น้องบีเอ็มหรือน้องออกัส

จะทำให้ทีมของตนมีคะแนนนำสองคะแนน
กรรมการจะเลือกเทใจให้ใคร
ช่วงหน้ารู้ผลครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
โหโฮอีตา
ยาวและใส่พี่บ่าวไม่มาเอาใจ
น้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัย แล้วใส่พี่ใส ไม่ลองจีบแล
ก่อนที่คณะกรรมการจะตัดสินนะครับ
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ

วิ่งมาครับ ผม ครับ อ๋อ เหนื่อย เหนื่อยเออ คุณทำหน้าที่ได้ไม่หยุดเลยเหมือนกันนะเป็นยัง ไงบ้างครับสองคนนี้ ครับผม เออ
ทั้งสองคนมีความตั้งใจนะครับเพื่อจะเอาคะแนนให้กับแต่ละทีมเพื่อจะนำจะนำอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับผมก็ขอให้ทุกคนตั้งใจสู้ต่อไปนะครับ
ได้ใจพี่แซคไปแล้วครับในยกนี้ครับผม
ตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเสมอกันก็คือสิบต่อสิบนะครับ
ในยกที่สี่นี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
รอบที่สามยกที่สี่ทีมที่ชนะคือที
ม สลีนัทสามซ่าเป็นฝ่ายชนะครับ
ตอนนี้นะฮะสลิดน้อยสามซ่านะครับ
เป็นฝ่ายชนะในยกที่สี่นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนสะสมของทีมจึงเพิ่มขึ้นอีกสองคะแนนเป็น

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบคะแนน

รู้สึก ภูมิใจ ค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่นำคะแนนมาให้ทีมได้ค่ะ รู้สึกดีใจ ค่ะ ครับ

อีกทีมก็ต้องรีบนะลูกนะพยายามกันขึ้นไป

ด้วยความสามารถของเด็กน้อยไม่หยุดแค่นี้แน่

พลังสิ่งหนึ่งที่เขาพกติดตัวมานอกจากเสียงร้องแล้ว
นั่นก็คือพลังแห่งความดีครับ

ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมในร้องได้

ยกนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

ไม่เป็นไรครับ เราต้องสู้กันอีกหลายยกครับ

รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าหนูชนะเป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ

และแล้วน้องออกัสก็ใช้ความสดใสสมวัย
และเลือกเพลงที่ส่งเสริมบุคลิก
ของน้องรวบคะแนนจากกรรมการไปได้
ทำให้สลิดน้อยสามซ่า
มีคะแนนนำได้แล้วแต่การแข่งขันยังไม่จบ
ยกหน้าลูกไม้หลากสีจะเอากลยุทธ์ใดมาแก้สถานการณ์
ต้องมาติดตามต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
มันไส้อะมันไส้
เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า
มันเป็นสายตาจิ๊กโก๋สมุทรปราการแท้ๆ

อย่างนี้พี่ฝนจะรอดเหรอ?
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจ
มันวิววับไม่เจอคงขาดใจ